ใช่หมอไก่ฝากเตือนในเรื่องของสุขภาพนะคะ
ว่าราศีต่อไปนี้มีเกณฑ์ที่จะเจ็บตัว

ติดตามกันเลยกับหมอไก่พ่อพาที่นี่
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ในเดือนตุลาคมนี้ค่ะจะมีอยู่หลายราศีเลยนะคะ

แต่ว่าจะมีอยู่สองราศีด้วยกัน
ที่ดวงมีเกณฑ์มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพมาเยือนนะคะ
แต่ไม่ต้องตกใจไปค่ะ

หมอไก่จะมีวิธีการเสริมดวงชะตามาฝากกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าราศีของคุณเนี่ย
จะเป็นราศีที่เข้าข่ายเฝ้าระวังในช่วงเดือนตุลาคมนี้หรือเปล่า
สำหรับราศีแรกนะคะที่ต้องไม่ประมาทกาดห้ามตกเด็ดขาดเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลนั่นเองค่ะ
จริงแล้วนะคะชาวราศีตุลในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ
เพราะว่าจะมีรายได้ไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่องค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่เกิดจากการทำงานหรือว่ารายได้ที่เป็นรายได้เสริมหรือว่าโชคลาภนะคะ
แต่ว่าเรื่องที่ต้องระวังเนี่ยก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ
เพราะว่าเวลาที่ดวงชะตาดีนะคะชาวราศีตุลค่ะรวมถึงราศีอื่นด้วยค่ะ
เวลาที่ดวงชะตาดีเนี่ยแน่นอนว่าคุณก็จะต้องทำงาน
ทำงานหนักก่อโกยเต็มที่ปั๊มเงินรัวเลยใช่ไหมคะ
จนบางทีเนี่ยการทำงานหนักเกินไปก็จะทำให้คุณเนี่ยหลงลืมในเรื่องของการดูแลสุขภาพไปบ้าง
นี่แหละค่ะเลยเป็นสาเหตุที่จะทำให้ปัญหาสุขภาพมาเยือนได้นะคะ
และนอกจากนี้ค่ะหมอไก่อยากให้ชาวราศีตุลเฝ้าระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางหรือว่าเรื่องของอุบัติเหตุที่จะทำให้คุณเนี่ยเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ
แต่ว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวแบบเล็กน้อยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ
ส่วนอีกราศีนะคะที่หมอไก่อยากจะให้คุณเนี่ยยกระดับการระวังตัวในช่วงเดือนตุลาคมให้มากนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีเมษนั่นเองค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นราศีที่มีความดวงดีโดดเด่นในเรื่องของการงานเป็นพิเศษเลยนะคะ
แต่เรื่องที่ต้องระวังเนี่ยก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่มองข้ามไปไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ
แต่ขอให้ชาวราศีเมษไม่ต้องกังวลใจไปนะคะเพราะว่าปัญหาสุขภาพที่จะเข้ามาในช่วงเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
จะเป็นปัญหาแบบออกแนวเล็กน้อยจะทำให้คุณเนี่ยหงุดหงิดรำคาญใจก็เท่านั้นเองค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณระวังไว้ก่อนป้องกันตัวไว้ก่อนอันนี้ก็จะดีกว่านะคะ
เคล็ดลับการเสริมดวงในเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะชาวราศีเมษและเป็นราศีตุลเท่านั้นที่จะสามารถใช้เคล็ดลับนี้ได้นะคะ
แต่ราศีอื่นนะคะถ้าสมมติว่าคนกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
ก็สามารถนำเคล็ดลับที่หมอไก่กำลังจะพูดนี้ไปใช้ได้เช่นกันค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของการทำบุญค่ะ
ถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะสำหรับการเสริมดวงในเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ
โดยเฉพาะสองราศีนะคะราศีเมษและราศีตุลค่ะ
ถือว่าเป็นราศีที่หมอไก่อยากจะเน้นย้ำนะคะ
อยากให้คุณหาโอกาสหาเวลาไปทำบุญสักครั้งหนึ่งนะคะ
ขอแนะนำค่ะทั้งสองราศีนะคะรวมไปถึงราศีอื่นค่ะ
ขอให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายชีวิตสัตว์หรือว่าการช่วยเหลือสัตว์นะคะ
หรือว่าในช่วงนี้เทศกาลกินเจเนี่ยคุณจะถือศีลกินเจนะคะ
ทั้งเก้าวันอันนี้ก็ถือว่าอันนี้ส่งแรงนะคะ
หรือว่าบางคนค่ะอาจจะมีการไปเจาะเลือดนะคะ
คือทำให้ตัวเองเนี่ยเสียเลือดสักนิดหนึ่งนะคะ
เพื่อเป็นการแก้เคล็ดว่าเราเนี่ยได้เจ็บเนื้อเจ็บตัวไปแล้วก็ได้เช่นกันนะคะ
สำหรับเรื่องต่อมานะคะก็คือในเรื่องของฮวงจุ้ยค่ะ
ในเรื่องของฮวงจุ้ยบ้านนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะแค่สองราศีที่หมอไก่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แต่รวมถึงทั้งสิบสองราศีเลยค่ะจะต้องโฟกัสในเรื่องของฮวงจุ้ยบ้านเป็นสำคัญเลยนะคะ
เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยอยู่ในบ้านเราอยู่ในบ้านเนี่ยแน่นอนว่าเป็นเวลายาวนานใช่ไหมคะ
สิ่งไหนที่เราผูกพันสิ่งไหนที่เราอยู่ตลอดสิ่งนั้นย่อมมีผลกับตัวของเราอย่างมากเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าบ้านของเราเนี่ยออกแนวแบบมืดๆอับๆชื้นๆแสงส่องไม่ค่อยถึงเนี่ยก็จะมีแนวโน้มว่าคนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นนะคะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ
วิธีทางแก้ง่ายค่ะถ้าสมมติว่าบ้านของคุณมืดใช่ไหมคะบ้านมืดก็เปิดไฟเลยค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของการจัดของในบ้านให้เป็นระบบระเบียบนะคะแล้วก็ให้ทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลาอย่าให้บ้านของเราเนี่ยสกปรกอับชื้นนะคะแค่นี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วค่ะ
สำหรับเรื่องต่อมานะคะที่มีผลกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะนั่นก็คือเรื่องของฝ้าหลุมนั่นเองค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่บ้านโมเดิร์นบ้านสมัยใหม่หลายๆบ้านเนี่ยมักจะมีกันนะคะแต่จริงๆแล้วฝ้าหลุมเนี่ยให้ผลที่ไม่ค่อยดีในทางฮวงจุ้ยค่ะ
เพราะจะหมายถึงสุขภาพร่างกายมีปัญหาโดยเฉพาะฝ้าหลุมที่อยู่ในห้องนอนเนี่ยอันนี้จะส่งผลกับผู้ที่นอนอยู่ใต้ฝ้าหลุมนั้นโดยตรงนะคะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าบ้านของใครมีฝ้าหลุมเช่นกันแต่ว่าฝ้าหลุมนั้นอยู่ในห้องรับประทานอาหารหรือว่าห้องรับแขกอันนี้ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าบ้านของใครมีฝ้าหลุมแต่ไม่ได้อยู่ในห้องนอนอันนี้ไม่ต้องกังวลใจไปเลยค่ะเพราะว่าไม่มีผลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแต่อย่างใดค่ะ
ไม่ว่าท่านผู้ชมนะคะจะเป็นชาวราศีไหนค่ะหมอไก่ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมากล้ำกลายนะคะโดยเฉพาะโควิดขอให้ไปไกลๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะและพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณหมอไก่ค่ะเดี๋ยว รับพรอะไรนาน

หมอไก่บอกว่าอยากจะให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง
ส่วนราศีที่ได้รับผลกระทบเรื่องสุขภาพ
ไม่ต้องกังวลหมอไก่ก็ได้บอกคำแนะนำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ